เราเล่าเรื่องที่อดีตสามี

ของฝั่งอดีตภรรยา และที่เอาปืนไปเจาะยิง อ่าอ่า

จากกล้องวงจรปิดให้ดูนะมีแต่ภาพนิ่งเฉย
แต่วันนี้เดี๋ยวจะเปิดให้คุณผู้ชมดู

จะให้ฟังด้วยว่าเอ๊ะตอนแรกเนี่ย

หึงหวงหรือเปล่าลูกค้ามาที่ร้าน

แต่เดี๋ยวฟังดีมันมีเรื่องอื่น
นอกเหนือจากนี้หรือเปล่าลองฟังดูค่ะ
ที่ไปเอาให้มึงมาน่ะมึงทำไมไม่ส่งต่อเขาแมงดาส่งรายวันมีทุกวันมาอ๋อ อย่าใจเย็นใจเย็น นี่ใจเย็นๆตอนนี้ มาไปมาไปไม่เอาค่ะ นี่ ไม่เอาไม่เอา มึงไม่ไหวมึงแล้ว ไม่เย็นแล้วนะ ทำไมกลัวเหรอ
เพราะ มึงทำกับกูอะ
เออ ไม่การขอ ทางนี้ ฮะ ขอไม่ได้
กูไม่ไหวแล้ว
มึงอย่าไปทำ
คุณผู้ชมเราจะปล่อยเสียงให้ฟังยาวหน่อย
แต่ที่อยากให้ฟังเพราะอะไรได้เห็นตั้งแต่ตอนที่แบบเขาพูดจนจบคลิปอะ

เหมือนที่ทอมมี่เขาไปกู้มาให้มั้ง
แล้วฝ่ายผู้หญิงก็ไม่ยอมจ่ายสุดท้ายทอมมี่ต้องรับผิดชอบอะไรแบบนี้
เนี่ยเหมือนกับเอามาเก็บดอกรายวันแล้วทำไมผู้หญิงไม่จ่าย
แล้วฝ่ายเจ้าหนี้ก็ต้องมาด่าแม่ของทอมมี่

นาทีที่ทอมมี่หรือว่านายอนุสรบุญมาก
บุกเข้าไปยิงนางวิพาดาตันโหหรือว่า
วัยสามสิบเก้าปีที่เป็นอดีตภรรยาเนี่ยนะคะ

ทอมมี่ยาทอมมี่ยาทอมมี่ยาแต่ก็ห้ามไม่ได้
ยิงไปแล้วแล้วได้ยินเสียงนี่คือเราดันเสียงให้คุณผู้ชมได้ยินแบบชัดเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้านหมูกระทะจตุรพักษ์พิมานที่
เอ็ดเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบหก ที่ผ่านมา แล้วได้ยินการระบายความอัดอั้นของทอมมี่แล้วใช่ไหมคะ
หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็หลบหนีไปพอก่อเหตุเสร็จก็ไปบ้านเพื่อนที่ยโสธร
ก่อเหตุที่ร้อยเอ็ดนะหนีไปยะโสธร
ตำรวจที่สพจตุรพักษ์พิมารเนี่ยรวบรวมหลักฐาน
ขอสารออกหมายจับค่ะโดนข้อหาหนักเลยคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็ตามล่าตัวอดีตสามีทอมมี่
จนเมื่อวานจับได้ที่สี่แยกไฟแดงเลี่ยงเมืองน้ำคำน้อยที่ยโสธร
ตอนนั้นน่ะทอมมี่นี่ดูเลยค่ะเขากำลังขี่มอเตอร์ไซค์จะหนี
ตอนที่ตำรวจไปจับถามว่าเจออะไรด้วยเจอเหล้าขาว
เจออยู่ขวดนึงสี่สิบดีกรีเอาดูค่ะ
ฆ่าคนตายนะเฮ้ยมึงฆ่าคนตายนะนี่รู้ไหม ยิงคนตายด้วย
รู้อยู่ว่าโกรธว่าอะไรมันต้องใจเย็นคุยกัน
ผมคุยก่อนที่ผมจะทำ
ต้องคุยคุยกันคุยหาผู้หลักผู้ใหญ่มาคุยกัน

เออไม่ใช่เอาปืนไปยิงเขา
เป็นพฤติการที่รุนแรงเกินไปมันฆ่าคนตาย
รถกระบะทั้งคันผมก็ไปจำนอง เฮ้ยมันค่อย

แต่พอมันได้ตังค์ผมทิ้งผมไหม เหรอ
นี่ไงขนาดตอนโดนจับอะ
ยังพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับกระบะทั้งคันของผม

ยังอยู่ที่เรื่องแบบ เงินทอง นี่แหละ
แสดงว่าตอนแรกที่ที่สันนิษฐานว่าเป็นปมเรื่องหึงห่วง

กับเรื่องของเรื่องเงินเงินทองทอง

ก่อนหน้านี้ผมเอากระบะไปจำนำแล้วจำนอง

แต่พอเขาได้เงินเขาทิ้งผมเขาเฉดหัวผมทิ้งเลยอะคุณ
วันก่อนเหตุวันก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะคุณผู้ชมวันเกิดเหตุ

แต่ฝ่ายผู้หญิงก็ไม่ยอมคุย
สุดท้ายตัดสินใจมันไม่ไหวกินเหล้าขาวไป
กินเหล้าขาวไปประกอบกับสิ่งที่มันอยู่ในใจเรื่องแบบ
กู้เงินมาให้แล้วเขาต้องจ่ายหนี้รายวันไม่มีเงินให้

ฝ่ายหญิงไม่ยอมคุยตัดสินใจก่อเหตุเลย

ตำรวจก็เลยพาทอมมี่ไปชี้จุดเขาเอาปืนไปทิ้งด้วย
แล้วก็นำตัวไปสอบส่วนเพิ่มเติมอย่างละเอียดนะครับ
ประวัติของทอมมี่เขาก็เคยเกิดเหตุลักษณะแบบคล้ายแบบนี้มาก่อน
เขาเคยถูกจับเข้าคุกในคดีพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
เพื่อการอนาจารย์ในพื้นที่สพดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาก่อนด้วยนะคุณ
ค่ะ แล้วเนี่ยความคืบหน้าวันนี้เนี่ยนะที่สภ.นะครับ จตุรพักษ์พิมานเนี่ย
ตำรวจเอาตัวทอมมี่เดี๋ยวคุณผู้ชมดูจังหวะนี้
เอาตัวออกมาละมาสอบปากคำเพิ่มเติม
นี่นักข่าวไปจ่อไมค์จะสัมภาษณ์อยู่นะ
ว่าลงมือก่อเหตุลงมือก่อเหตุทำไม
เพราะว่าเอาจริงเราเห็นจากกล้องวงจรปิด
เห็นตอนที่เขาบอกเจ้าหน้าที่ตอนถูกจับกลุ่ม
เราก็คิดว่าเขาจะตอบคำถามของนักข่าว
ปรากฏนี่เมื่อกี้เห็นไหมเดินเข้าห้องสอบไปเลย
สีหน้านิ่งเฉยไม่ได้ตอบคำถามอะไร
ญาติของผู้ตายเนี่ยนะคะก็ให้ข้อมูล
พูดแบบประมาณว่าถ้าเกิดว่าทำอะไรไปเนี่ย

แล้วก็โทรเหมือนกับสั่งเสียกับแม่

แบบนี้ค่ะเบื้องต้นเนี่ยตำรวจก็แจ้งข้อหากับทอมมี่ฆ่าผู้อื่น
แล้วก็แน่นอนผิดเรื่องพรบอาวุธปืนก็คุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ